เธอบอกว่าโอ้โหอยากกินแต่ลาบเลือด
มีผีปอบเนี่ยสิงอยู่ในตัวเธอเนี่ยเก้าตัวด้วยกัน
ใช่ออกไปแล้วแปดตอนนี้เหลืออยู่ตัวนึง

ไปดูนะครับตอนที่หมอปลาไปเจอเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อยากออกข้าวสิ ไม่กินครับ ไป ไปไป บอกว่าว่า อยากอยากหมอปลาคนเดียว อืม แต่ไหนมัน
ไปเพิ่นมาต้องไป มาเฮ็ดหยัง ว่าจะไปส่งเพิ่น
นี่ฮะ ก่อนที่หมอปลาจะไปถึงบ้าน
เหมือนกับผีปอบบอกไม่ไปยังไม่ไปเดี๋ยว จะรอเจอหมอปลาเนี่ยฮะ
บอกขอคุยกับหมอปลาก่อนไม่อยากออกจากร่างคน
นะนี่พออยู่เนี่ยไม่เคยกินคนนะกินแต่ข้าว
โอ้โหทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ก่อนที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีจะไปถึงนะครับ
นางสาวรุ่งทรัพย์ทองเกิดนะฮะชื่อเล่นชื่อตุ๊กนะฮะอายุสามสิบแปดปี
นะครับนั่งรอหมอปลาอยู่ที่บ้านนะฮะบ้านก็อยู่ที่บ้านหนองกุ้งใหญ่นะครับ
ตำบลหนองกรุงใหญ่อำเภอกระนวลนะครับที่ขอนแก่น
คือเธอก็เป็นอย่างนี้ฮะก็อย่างที่ท่านเห็นฮะก็กรี๊ดอยู่นะฮะที่บ้านนะฮะ
มีแม่อยู่มีญาติญาติอยู่มีชาวบ้านอยู่
ลักษณะก็ร้องไห้แล้วก็พูดวกไปวนมานะฮะเหมือนกับที่ท่านได้ยินนะครับ
แม่ของ ตุ๊กเนี่ยบอกว่าก็พยายามปลอบนะพยายามปลอบใจ
ถามปอบที่อยู่ในร่างลูกสาว ไม่ได้ถามลูกสาวนะถามปอบที่อยู่ในร่างลูกสาว
บอกต้องการอะไรนะเออทำไมนะทำไมถึงมาทำบาปแบบนี้
ออกจากร่างลูกสาวไปเถอะแต่ปอบบอกว่าจะขอคุยกับหมอปลาก่อน
เพื่อจะขออยู่กับลูกสาวของแม่ นี่ฮะปอบบอกว่าอย่างนี้เลย ค่ะ
บอกใจเย็นเย็นแม่เดี๋ยวให้คุยกับหมอปลาก่อน ค่ะ
จะขออยู่ในร่างลูกสาวแม่ต่อนะไม่กินหรอกคนอาจจะกินแต่ข้าว
และสุดท้ายครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นก่อนที่หมอปลาจะมาถึงนะ
นี่ฮะ แล้วหมอปลาก็มาถึงแล้วนี่ภรรยาหมอปลาก็มาด้วยนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีหมอปลามาถึงบ้านหลังนี้แล้ว
หมอปลาไปเจอปอบเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
กันเลยนะครับเรื่องของหญิงวัยสามสิบแปดปีที่บ้านหนองกรุงใหญ่
ที่กระนวลจังหวัดขอนแก่นเธอชื่อเล่นชื่อตุ๊กนะฮะ
ญาติพี่น้องบอกอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยดูให้หน่อยนะครับ
เพราะเธอเนี่ยโอ้โหวันเนี่ยร้องห่มร้องไห้กินแต่ลาบเลือดนะ
ลักษณะเหมือนกับแบบมีปอบสิงร่าง ใช่ถึงขั้นเนี่ย
ปอบบอกว่าให้เธอเลิกกับสามีแล้วก็บอกว่าสามีเธอจะป่วย
สามีเธอป่วยจริงแล้วเธอก็เลิกกับสามีไปแล้ว สามีบอกผมเลิกเนี่ยโอ้โหไม่ใช่หรอก
เมียบ่น เออไม่เกี่ยวกับปอบเปิบหรอกแต่ที่บ้านพาไปหาหมงหาหมอไล่ปอบบอก
ปอบเข้าสิงร่างอยู่เก้าตัวเนี่ยไล่ไปหมดแปดตัวเหลือตัวนึงไล่ไม่ได้
มันแกร่งเหลือเกินสุดท้ายวันนี้หมอปลามาถึงแล้วนะครับ
หมอปลานะฮะมือปราบสัมภเวสี นี่ฮะมาถึงก็
เข้าไปดูอาการของหญิงสาวคนนี้ที่บ้านเลยครับท่านผู้ชมครับ
มันอาการคนละอย่างกันอะแต่ที่แน่อาการที่แบบคุมตัวเองไม่อยู่อะ
คือแบบสมองเบอร์ไม่นิ่งอะ แต่แปลกหมอปลามาทำไมหนูไม่รู้สึกอะไร

แต่ที่อาจารย์คนนั้นก็บอกว่ามันมีอยู่เก้าตัวเนี่ยพี่ มันไม่มีหรอก
พี่แค่ควบคุมตัวเองไม่ได้พี่แค่เกิดอาการร้อนตามเนื้อตามตัว
พวกผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักบางทีมันมีกาแฟพวกผิวพันธุ์สวยงาม
พวกกาแฟกินแล้วน้ำหนักมันลดไม่หิวข้าวอะ
ตัวนี้เมื่อเรากินเยอะแล้วมันก็ไปบีบสมองไปบีบหัว
ใจหัวใจของเราเต้นผิดปกติความดันโลหิตที่จะทำให้พี่เห็นภาพ
เหล่านั้นมันสูงมาก บางคนก็ถึงขั้นแก้ผ้าแก้พร

นี่ฮะคือหมอปลาเนี่ยตอนที่มาถึงเนี่ยไปจับมือก่อน
จับมือผู้หญิงคนนี้เพื่อจะดูว่าคือปกติหมอปลาเวลาสัมผัสถึง
ที่มันเป็นลึกลับซับซ้อนอะไรพวกนี้หมอปลาจะมีอาการใช่ไหม
อาจงอาเจียนหาวเหว หาวน้ำตาไหลอะไรอย่างนี้
คือจับแล้วก็ไม่มีอะไรปกตินะก็เลยนั่งเลยเอาลาบเลือดเนี่ยป้อนกินกันเลย
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกแม่หมอปลามานี่หนูไม่เป็นอะไรเลย
หมอปลาเนี่ยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไปดูเนี่ยจะไปดูด้วยหลักวิทยาศาสตร์ต่างด้วยนะฮะ
หมอปลาก็บอกโอ้โหไปกินผลิตภัณฑ์ ลด ความอ้วนอะไรยังไงลดน้ำหนักอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
จิตใจมันทำให้คิดไปแบบนั้นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะก็เหตุการณ์ที่เจอกันนะครับหมอปลาก็เลยเอ้า ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเดินดูให้ดูรอบบ้านเลยเข้าทุกห้องเลย นะ
ขึ้นชั้นสองก็แล้วก็ไม่มีความผิดปกติอะไรสัมผัสอะไรไม่ได้นะ
ชั้นสองนี่หมอปลาบอกเลยบอกสบายใจได้เลยนะ จากชั้นแรกเนี่ยมาถึงชั้นสองเนี่ย สบายใจได้
บ้านหลังนี้ ไม่มีปอบ

ไม่มีผีปอบเลยแต่สิ่งที่ในตัวพี่คนนี้เขามีคือ
ไขมันที่มันน่ากลัวมีแค่นั้นเขาเลือกวิธีไปใช้หมอผีไง
ซึ่งมันก็เข้าทางหมอผีไง ที่จะหลอกเงินทองต่อไง
พอลอกผมกล้าพูดเลยว่าพอมาหลอกพี่เสร็จปั๊บเดี๋ยวหมู่บ้านเนี้ย ก็ต้องโดนหลอกต่อ
ก็ต้องไปหาพวกหมอธรรมมาปัดเป่าที่มีข้องบ้าบอกคอแตกวิ่งกันอะ
มันไม่มีหรอกก็บอกแล้วผีปอบมันอยู่ที่สภา
มันอยู่ตรงนั้นหมดเลยทุกตัวหน้าตาปอบมันเป็นแบบนั้น
มันไม่กระทั่งถนนปอบอะปอบมันไม่ได้ของดิบ มันงบ
อันนี้ฮะหมอปลาก็ฟันทงนะครับบอกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่ได้โดนของอะไรจากสามีด้วยมันเป็นเรื่องของจิตใจของผู้หญิงคนนี้ที่ไม่เข้มแข็ง
แล้วเท่าที่คุยเนี่ยก็พบว่าไปกินผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักติดต่อกันนานด้วย
ทำให้เกิดอาการหลอนนะคุมตัวเองไม่ได้
แล้วถามว่าเอาแล้วที่เขาอยากกินพวกของดิบกินลาบเลือดอย่างนี้นะ
หมอปลาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของคนทางภาคอีสานอยู่แล้วนะฮะ
ที่จะมีเมนูอาหารประมาณพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวดูนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องของหญิงสาวคนนี้นะครับ
คือถ้าย้อนไปนิดนึงเนี่ยก่อนหน้านี้หญิงสาวคนนี้เชื่อว่าตัวเองถูกปอบสิงร่างทั้งหมดเก้าตัว
สิงมานานถึงแปดปีนะครับอาการคืออยากกินลาบเลือดอยากกินตอนดึก ร้อนตามเนื้อตามตัวคุมตัวเองไม่ได้
อาจารย์เต้ผ้าดำทำพิธีให้อาจารย์เต้บอกว่า
อาจารย์ไล่ปอบไปให้แปดตัวเหลือตัวหนึ่งนะฮะไล่ไม่ไหวจริง
เป็นปอบที่สืบเชื้อสายต้นตระกูลมาต้องการหาทายาทสืบต่อ
เรียกว่าปอบเชื้อ วิธีรักษาต้องอาบน้ำมนต์ทุกวันพระเจ็ดครั้ง
ซึ่งตอนนี้ผู้หญิงคนนี้อาบไปสี่ครั้งเหลืออีกสามครั้ง
ต้องปฏิบัติดีอยู่ในศีลธรรมนะ
ก็เลยเป็นที่มาที่เธออยากให้หมอปลามาช่วย
หลังจากเจอหมอปลานะครับทั้งหญิงสาวคนนี้แล้วก็แม่ก็สบายใจขึ้น
บอกโล่งนะเชื่อหมอปลา
แม่บอกว่าที่ผ่านมาตกเป็นจำเลยมาตลอดว่าลูกแม่เป็นปอบนะฮะ
จะเปิดร้านขายของก็ไม่ได้ไม่มีใครมากล้าซื้อหลังจากนี้
ลูกสาวจะไม่ไปแล้วนะอาบน้ำมงน้ำมนต์อะไรเหลืออีกสี่ครั้ง
ต้องไปอาบกับหมอธรรมอะไรเนี่ยไม่ไปแล้วนะฮะเพราะหมอปลาบอกว่า
เอางี้นอนหลับพักผ่อนเยอะนะ แล้วก็ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง
นะเดี๋ยวจะดูว่าอาการจะหายดีขึ้นหรือไม่ หลังจากเสร็จบ้านของหญิงสาวคนนี้นะครับ
มีชาวบ้านมารอหมอปลานะฮะท่านผู้ชมครับ เอากระดาษ ที่เขียนชื่อเนี่ยนะฮะ
มีเทียนไขด้วยด้ายแดงด้วยมัดมาเลยนะครับเอามาให้หมอปลาเนี่ยทำลายให้
บอกว่ามีสิ่งลี้ลับคล้ายปอบอยู่ที่บ้านเหมือนกัน หมอปลาก็เอากระดาษเนี่ย
หมอปลานี่เอากระดาษยัดใส่ถุงเท้าตัวเอง
เลย แล้วเหยียบเอาไว้ บอกนี่ใช่ไหม อ่าเนี่ยปอบใช่ไหมเนี่ย
เหยียบให้ดูแล้วก็เอามาเผาทิ้งเลย บอกสบายใจเลยนะเนี่ยไม่มีแล้ว